เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปบุกจับใช้คำนี้เลยนะ
ไปบุกจับน้องนักเรียนซึ่งเล่นดนตรีเปิดหมวก
หาเงินเรียนหนังสือแต่ไปบุกจับน้องคนนี้
เด็กเป็นนักศึกษาผู้หญิงด้วยเฮ้ยไปจับเขาทำไมอะ
เปิดเผยปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ออกไปคุมตัวพูดคุยกับนักศึกษาหญิง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด พฤศจิกายนเวลา เจ็ดโมงครึ่งฮะ
เหตุการณ์นี้เรื่องจากคุณพี่แม่ค้าเขาจุดเดือดต่ำ
พี่แม่ค้าย่านนั้นเขาไม่พอใจที่เด็กสาวคนนี้นักศึกษาสาวคนนี้
มาเล่นดนตรีเปิดหมวกเสียงดังอลังการเกินไป
ดังนั้นเลยแจ้งตำรวจ มาจับสาวคนนี้และสาวคนนี้ทำงานหาเงิน
ระหว่างที่โรงเรียนเข้ามหาวิทยาลัยเข้าแปดโมงเก้าโมง
ช่วงเวลาว่างก็มาหาเงินเพื่อจะเป็นทุนการศึกษาให้กับตัวเอง
ทัวร์ลงเฉยเพราะอะไรเฮ้ยคนแจ้งจับทำไมใจแคบอย่างนี้วะ
ทำไมใจดำขนาดนี้น้องก็เป็นนักศึกษาหาเงินเรียนหนังสือ
ทำไมถึงขั้นจะต้องมีการแจ้งตำรวจมาจับ
พี่เดินไปบอกน้องก็ได้น้องเขาก็เกรงใจพี่เป็นแม่ค้าใครจะไปกล้ายุ่งกับพี่
แจ้งกันแบบนี้บอกกันแบบนี้ก็เพียงพอแล้ว
ถึงขั้นแจ้งตำรวจตำรวจเส้นตื้นเขาแจ้งแค่นี้วิ่งมาจับเลยเหรอ
มีคดีอื่นมีเป็นร้อยเป็นพันไม่เห็นจะมาจับเลย
นี่คดีนักศึกษาเล่นดนตรีเสียงดังวิ่งมาจับทันทีกับเหตุการณ์ครั้งนี้
หลายคนเลยบอกว่า ไอ้ลำโพงกระจิ๊ดลิดอันเนี้ย มันจะดังสักแค่ไหนกันเชียว
พี่หูไวขนาดนั้นเลยเหรออันนี้ด่าด่าคนแจ้งจับ
อีกมุมหนึ่งก็ไปด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่คุณเนี่ยปฏิบัติการดีเหลือเลิศจริงๆนะ
แจ้งแจ้งคดีอื่นเนี่ยไม่เคยไปโผล่เลยแต่มาโผล่กับเรื่องราวเรื่องนี้
ว่าเป็นการทำตามหน้าที่ไม่ได้มีการจับกลุ่มแต่ประการใด
แต่มาขอให้น้องเนี่ยเลิกร้องเพลงแล้วไป ก็เหมือนกันแหละครับพี่
พี่ไม่ได้จับเขาแต่พี่ไล่เขาให้เขาไม่มีโอกาส
ทำมาหากินนี่กลายเป็นดราม่าราชบุรีครับ ค่ะ